มาดูคู่นี้กันหน่อยดีกว่าต้องส่งกำลังใจรัวกันเลยนะคะ

วันก่อนเกิดอุบัติเหตุคุณผู้ชมพูดก็พูดเขาบอกเลยว่าเกือบจะคอหัก

เป็นเรื่องระทึกขวัญเนี่ยเกิดเมื่อวานนี้เองนะครับ
คุณตีกับแฟนสาวน้องปามเอมิกาเนาะ

ก็เลยกะว่าไม่ได้ไกลบ้านมากก็ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ

มอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มคว่ำแล้วก็ลื่นถลายอย่างแรงค่ะ
ทำให้หนุ่มตีนะคะกับแฟนสาวได้รับบาดเจ็บแบบจุกเลยค่ะ
เนื้อที่ฝ่ามือนี่นะหลุดมาเลยค่ะ
ข้อศอกถลอกมีแผลช้ำตามตัวเยอะเลยนะฮะ
ส่วนน้องปามนี่นะคะแผลที่หัวเข่าโอ้โหค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันเวอะหวะเลยค่ะ
เจอนุ่มตีก็เลยขออัปเดตอาการหน่อยบอกว่า
เป็นยังไงบ้างอุบัติเหตุครั้งนี้ถือว่าหนักนะ
เชื่อเรื่องดวงบ้างหรือเปล่าเพราะเห็นว่าปีก่อนเองเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้
ตีก็เพิ่งตกเวทีแขนหลุดมาเหมือนกันค่ะ อืม
ผมเชื่อนะเชื่อสักครึ่งหนึ่งอะดวงคือ
ผมว่าครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งคือการกระทำตัวเองน่าจะผสมกัน
เมื่อวานก็ทีมงานกำลังจะกลับ
ตีขับขี่ดีนะคะ

แต่ก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าพอผมไปรับน้องปาล์มระหว่างทาง
เขาก็ถามผมอีกเออเนี่ยไม่ใส่ถุงมือ
แล้วก็นี่แหละอันนี้คือจุดที่หนักที่สุด
แฟนน้องปามก็คือเข่าน้องขาวด้วย
ใช่เนี่ยผมแบบรู้สึกแย่มากเลยคือตอนล้มผมนึกถึงเขาก่อนเลย
แต่เราก็ลุกไม่ขึ้นไงก็พยายามแบบเฮ้ยเออปาล์มยังไงบ้าง
สรุปเขาเดินมาหาผมพี่ตีเป็นไงบ้างเขาเป็นคนที่ถามผมแทน

พอแบบมีรถอะไรมาแบบ มอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกถุงมือรองเท้ากางเกงขายาว
ต้องให้ครบนะคะต้องให้ปลอดภัยไว้ก่อน